ท่านผู้ชมครับ หลายคนบอกว่าคิดถึงคุณแตงโมเหลือเกิน
ได้เห็นคลิปเห็นภาพการแสดงหลากหลายของคุณแตงโมในช่วงเวลาที่ผ่านมา
และเมื่อวานนี้มีภาพภาพนี้ที่หลายคนเห็นแล้วบอกว่าโอ้โห เหงาจับใจ
นี่คือร้านอาหารบ้านตานิด อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สามโคกปทุมธานีนะฮะ ค่ะ
แล้วก็มาทานอาหารที่นี่ก่อน แต่คนที่เห็นภาพนี้เนี่ยหลายคนเขาโพสต์ ใช่
ในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่านี่ทำไมนั่งอยู่คนเดียว
หรือไปเข้าห้องน้ำกันหมดคืออะไรเหลือแตงโมนั่งอยู่คนเดียว
บางคนบอก หรือพวกนั้นจะไปวางแผนอะไรกันหรือเปล่า เห็นรูปนี้แล้วมันวิววิว
แน่นอนว่าแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรี ค่ะ
คือพอทานอาหารกันเสร็จตรงนี้เนี่ยก็จะลงเรือแล้วก็ไปถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปด
คุณแตงโมก็ตกเรือไปตามที่เพื่อนเนี่ยเขาให้การกับเจ้าหน้าที่
แต่ทำไมนั่งอยู่คนเดียวเพื่อนห้าคนหายไปไหนกันหมด
ผู้บริหารของร้านอาหารบ้านตานิดก็คือคุณพึ่งเนี่ยเราเคยลงพื้นที่ไปแล้วคุยด้วยเนี่ยนะครับ
คุณพึ่งบอกว่าวันนั้นมานี่ก็ยังไปขอถ่ายรูปกับคุณแตงโมนิดาอยู่เลยนะ
นั่งทานอาหารที่โต๊ะริมระเบียงตรงนี้ ซึ่งจะมีอยู่สองโต๊ะแล้วก็ต่อกัน
เอามาต่อกันเหมือนกับในภาพ ส่วนเมื่อสักครู่เป็นภาพตอนที่เรือเนี่ยมาถึงโป๊ะของทางร้านอาหาร
โต๊ะสองตัวมาต่อกันริมระเบียงนะครับเก้าอี้ด้านซ้ายมือสุด
คุณแตงโมเนี่ย ได้ใช้เอามาวางกระเป๋า ถัดมาก็เป็นตัวที่คุณแตงโมนั่งอยู่
โดยที่นั่งถัดไปเป็นของจ๊อปกับโรเบิร์ต ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามคุณแตงโมคือแซน ถัดจากแซนไปทางซ้ายมือคือกระติก
ผู้จัดการส่วนตัว แล้วก็ตามด้วยปอที่เป็นเจ้าของเรือ
ทางร้านอาหารบอกว่าทั้งหมดนั่งทานอาหารกันตามปกติก็เหมือนกับลูกค้าทั่วไป
ไม่ได้ส่งเสียงดังอะไรก็นั่งคุยกันธรรมดานั่งทานข้าวทานอาหารทานเครื่องดื่มอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็เรียกพนักงานเสิร์ฟไปเช็คบินตอนสองทุ่ม
คำถามก็คือว่าเอ๊ะ แล้วทำไมมีช่วงหนึ่งที่เนี่ยฮะเห็นคุณตังโมนั่งอยู่คนเดียว

ถ้าเราไปย้อนตามที่คุณกติก เพื่อนของคุณตังโมผู้จัดการส่วนตัวคุณตังโม
เคยไปแถลงหรือว่าออกรายการคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยแถลงที่สพเมืองนนทบุรี

คุณกติกเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ช่วงที่แวะทานข้าวตรงร้านอาหารตรงนี้เนี่ยสั่งอาหารกันมาแปดเก้าอย่าง
แล้วก่อนที่จะลงเรือเพื่อจะไปถ่ายรูปกันต่อ
กระติกวันนั้นที่สพเมืองนทบุรีนะครับ

บอกว่าก่อนจะลงเรือทุกคนก็ไปเข้าห้องน้ำกัน
กระติกบอกว่าต้องไปเข้าห้องน้ำเพราะบนเรือไม่มีห้องน้ำ
แต่แตงโมเนี่ยไม่ไปเข้าห้องน้ำอยู่คนเดียว

หลังจากนั้นทุกคนก็ไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็มาลงเรือออกจากร้านอาหารประมาณสองทุ่ม

ตอนเกิดเหตุบนเรือก็คือคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
ซึ่งกระติกเนี่ยให้การอ้างในตอนนั้นบอกว่ากำลังถ่ายรูปกันอยู่ที่หน้าเรือ

ก็เลยก็ยังถามอยู่ว่าตอนที่ชวนเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารเนี่ยทำไมไม่เข้า
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรต่อ

เพราะว่ากำลังดื่มดำกับบรรยากาศบนเรือ
แล้วแตงโมก็เดินไปปัสสาวะท้ายเรือ
ซึ่งมีแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ

มีเสียงตะโกนบอกว่าแตงโมตกเรือ
แล้วก็พยายามช่วยกันหาทางช่วยเหลือประมาณอย่างนั้น
นี่นะฮะ
วันนั้นเจอคุณแม่ที่สพเมืองคุณแม่ของคุณแตงโม

ก็วันนั้นหนูไปในนามเพื่อนฝูง
ไปในนามเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันไปกินข้าวด้วยกัน

แต่หลายคนเห็นภาพนี้แล้วบอกว่าโอ้โห

คุณแตงโมตอนนั้นเธอคงไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่ลงเรือไปสุดท้ายเนี่ยหายไปเลยนะฮะ
ค่ะคือคนก็บอกว่านั่นน่าจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของคุณแตงโม

อ้าวไม่จบคุณผู้ชมบอกแล้วชาวเน็ตเขาทำงานกันทั้งวันทั้งคืน

ใจบอกไหวแม้ใต้ตาจะไม่ไหวแล้วก็ตาม

เขาบอกขอจับโป๊ะอีกสักเรื่องได้ไหม

เขาไม่มั่นใจเลยว่าภาพที่คุณตังโมกับคุณกระติกถ่ายด้วยกันบนเรือเนี่ย
มันใช่ภาพจริงแบบออริจินัลไหม

เขาบอกภาพนี้มันมีการดัดแปลงมันมีการตัดต่ออะไรหรือเปล่า
เมื่อก่อนเคยคุยกันเรื่องไฟสะพานพระรามแปดข้างหลัง

ใช่ทีนี้เขาบอกมามาดูเรื่องหน้าละกันเขาบอกดูหน้าคุณตังโมหน่อย
ตั้งข้อสังเกตบอกว่าที่ศีรษะคุณตังโมมันมีบาดแผลอยู่
ในภาพที่ถ่ายคู่กันคืนวันเกิดเหตุเนี่ย

เออเนี่ยคือมันเป็นออกแดงนิดนึงใช่ไหมคะลักษณะ
ม เนี่ยจากภาพเนี้ยเขาซูมไปขนาดแล้วบอกว่าเนี่ย
มันเหมือนมีแผลคุณตังโมถูกเอาขวดฟาดหรือเปล่า

โอ้โหคนในโลกออนไลน์เอาไปจับผิดเชื่อมโยงกันเพียบเลยว่า
หรือมันมีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือ
มันมีคลิปอันหนึ่งที่เหมือนมีคนกำลังยกมือเนี่ยในคลิปนี้คลิปเนี้ย
ลักษณะแบบนั้นอะ เออเนี่ยจังหวะเนี่ยนี่เนี่ยจังหวะ เอาอะไรฟาดกันตรงนี้หรือเปล่า
เขาก็เลยว่าแบบเอ๊ะหรือมันคือจังหวะนี้มันสรุปแล้ว
คุณแตงโมถูกทำร้ายร่างกายไหมอืมเขาก็เลยบอกเนี่ย
ขอจับโป๊ะตรงนี้หน่อยว่าหน้าผากเหมือนมีแผลสีแดง
แบบนั้นอืมส่วนนอกจากเรื่องแผลที่หน้าผากเขาบอก
ยังมีอีกนะ ภาพนี้ตัดต่อหรือเปล่า อะไรฮะ ตัดต่อ
คือหลายคนก็บอกไงว่าเอาถ้าเกิดสมมุติคุณแตงโมถูกทำร้ายแล้วอะ
จะมาถ่ายภาพคู่กันแบบว่ายิ้มภูมิใจแบบว่าดูมีความสุขเหรอครับ
เขาบอกว่าก็เอาไปดูจุดแรกเลยแล้วกันที่เขาบอกว่ามันอาจจะตัดต่อกันมา
เพราะว่าสีเล็บคุณแตงโมตกลงสีอะไรกันแน่
สีขาวหรือเปล่าหรือว่าสีไหนเพราะว่าก่อนเสียชีวิตเขาบอกว่าคุณแตงโมอะ
ทาเล็บสีแดงแต่ในภาพเห็นไหมคะ ไม่แดงสักนิ้วเลยเนาะ
เขาบอกมันเป็นสีขาว และถ้าลองสังเกตเรื่องสีเล็บ
ในภาพถ่ายของคุณตังโมบนเรือรูปอื่นอื่นรวมถึงคลิปที่คุณตังโมร้องเพลงอะ ครับ
เล็บก็ไม่ใช่สีแดงแต่เป็นสีชมพูอ่อน เขาบอกแบบนี้ อืม
บางมุมเนี่ยก็จะคล้ายคล้ายกับสีขาว มีความผิดปกติอีกคือมือ
มือคุณตังโมที่ดูอันนี้สิอันนี้ก็ไม่แดงอะเนี่ยอันนี้คลิปร้องเพลงใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นภาพจากคลิปร้องเพลงซึ่งความจริงในคลิปเนี่ยจะมืดมาก
ใช่นี่แคปเป็นภาพนิ่งแล้วก็เหมือนปรับแสงเพื่อจะได้ดูว่ามันคือสีอะไรกันแน่
ไปเห็นว่ามีคนเนี่ยเขาพยายามปรับแสงให้มันดูชัดขึ้น
เออเนี่ยเนี่ยเขาบอกก็ไม่เห็นว่าสีแดงเห็นเป็นเหมือนชมพูอ่อน
ติดจะเหมือนออกไปทางขาวซะด้วยซ้ำครับยังไม่หมดเขาบอกเอาไปดูภาพคู่ภาพคู่
มือของแตงโมที่พาดไหล่กระติก มือของแตงโมที่พาดไหล่กระติกภาพคู่เอาซูมใหญ่หน่อยค่ะ
ทำไมเขาบอกว่ามันไม่เหมือนมือผู้หญิง
ไม่เหมือนมือ ลักษณะมืออะไม่เหมือนมือผู้หญิง
เขาบอกเหมือนมือผู้ชายหรือไม่ก็สาวประเภทสอง
ชาวเน็ตนะนี่ชาวเน็ตบอกนะครับ
ดูขาดูขาดูจากมือที่พาดหลังแล้วไปดูที่ขาหน่อยค่ะ
ภาพเดียวกันเนี่ยนะ เออภาพเดียวกันนี่แหละไปดูที่ขา
นี่ซูมขาอันแรกก่อนได้ไหม
ซูมขาอันแรกนิดนึงเขาบอกว่าขาเนี่ยเหมือนมีรอยแผล
แต่รอยตำหนิมันดันไม่ใช่เหมือนกับขาของคุณตังโม

เขาบอกว่าตำหนิตรงขาเนี่ยมันใกล้เคียงกับขาคุณแซนมาก

เขาบอกหน้าคุณแตงโมก็เหมือนกันนะหน้า
คุณแตงโมก็เหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้มันมีมุมด้านข้างของคุณแตงโมที่เคยถ่ายลักษณะนี้เอาไว้
องศาเดียวกันเป๊ะยิ้มแบบเดียวกันเป๊ะ
หรือว่าเป็นการตัดต่ออันนี้ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกต
ต่างหูอีกเอาต่างหูอีกอันนี้มุมเดียวกันมุมเดียวกันเห็นไหมลองซูมดูซิซูมได้ไหม
ถ้าไปเอาภาพ อ๋อเนี่ยเขาทำให้ดูเลยอะ คือชาวเน็ตเขาทำไว้แล้วเขาทำไว้หมดแล้วเขาลองเอามาเทียบเอามาตัดต่อ
แต่ก็งานยากเหมือนกันนะแปลว่าต้องตัดทั้งเสื้อพ่งเสื้อผ้ามาด้วยหมดเลยนั้นน่ะ
ชุดคุณตังโมอะ เสื้อผ้าก็อาจจะไปตัดอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดเอาใบหน้าคุณตังโมมาจากที่อื่นเนี่ยเอาแล้วไอ้รอยแผลตั้งแต่ตอนแรกที่ตั้งข้อสังเกตล่ะ
ก็นี่ไงเห็นไหม มันก็จะย้อนกันไปย้อนกันมาอยู่แบบนี้เอาต่างหูอีกต่างหูอีกค่ะเขาบอกว่าต่างหูคุณแตงโมหายไป มันก็จะ
อืม เพราะว่าภาพถ่ายที่ร้านอาหารหรือบนเรือเนี่ยคุณตังโมมีต่างหูอันใหญ่ด้วยอันนั้นสร้อยคอใช่ไหมคะ อันนั้นสร้อยคอนะสร้อยคอเขาบอกสร้อยคอก็ชาวเน็ตก็จับผิดเหมือนกันบอกว่า ครับ
เหมือนเอามาแปะไว้หรือเปล่า เหมือนเอามาแปะไว้แล้วตรงเห็นตรงปลายทางด้านขวาป่ะคะเหมือนมันไม่ขึ้นไปจนถึงสุดขอบเสื้อโค้ทสีน้ำตาลอะ เขาเลยบอกว่า ตัดต่อไหมอะเขาถามคำนี้ตัดต่อไหม
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็เหมือนกับจะพยายามหาคำตอบว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย กลุ่มคนบนเรือกลุ่มเพื่อนคุณแตงโมเนี่ยไป ทำภาพทำรูปทำเวลามาเพื่อจะปิดบังอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณอย่าง นั้น ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื
แต่บางคนก็ให้ข้อมูลบอกว่าโอ้โหพี่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยถ่ายภาพโดยเฉพาะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย ต้นฉบับจริงๆมันสียังไงแสงยังไงเนี่ยยังไม่รู้เลย อืม
คือระบบไอ้ความฉลาดของโทรศัพท์เนี่ยปรับแสงปรับสีปรับอะไรเนี่ยโอ้มันแทบจะเพี้ยนไปหมดแล้วสีเสือ
ปรับหน้าเนียนลดริ้วลอยสิวลบทำได้หมดเลย
เล็บเสื้อผ้าบางทีใส่ชุดสีอะไรยังไม่รู้เลยวันนี้ใส่ชุดสีอะไร
บางทีแอปแต่งหน้าให้ด้วยนะสมมุติถ้าคุณถ่ายรูปหน้าสดอย่างนี้
แล้วคุณก็เอาเข้าแอปให้แอปแต่งหน้าให้ก็ได้นะ

สังเกตว่าคนที่เขามองในมุมนี้ก็มีแต่คนที่มองในมุมนี้ก็มี
ยังไงคดีหลักคุณแตงโม เราก็รอฟังจากเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะทีนี้ไขข้อข้องใจต่างจริงถามคุณฮิปโปก็น่าจะพอได้เนอะ

พอเห็นเล็บปุ๊บเขารู้เลยว่านี่คือแตงโมจริงเพราะเขาเป็นคนซื้อยาทาเล็บให้คุณแตงโม

ทีนี้คุณฮิปโปเขาก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ครับ
เรื่องที่ชาวโซเชียลมีการจับผิดเนี่ยสีเล็บก่อนละกัน
เล็บคุณฮิปโปบอกว่าวันพุธก่อนเกิดเหตุคุณตังโมทาเล็บสีแดงจริง
เพราะว่าเล่นละครต้องทาปากแดงเล็บแดง
แต่ตอนที่เจอเนี่ยเห็นแค่ปลายเล็บซึ่งถ้าหากว่าคุณตังโมล้างเล็บออกอะเล็บก็จะเป็นสีขาวไง
แต่ว่าวันพุธที่เธอเห็นคุณตังโมล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะคะครับ
ถ้าจะเป็นไปได้ก็คือคุณตังโมอาจจะล้างเล็บในวันพฤหัส
ส่วนเรื่องตัดต่อภาพคุณฮิปโปมองยังไง
เธอบอกว่าไม่มั่นใจเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยเธอไม่ได้ติดใจเรื่องรูปภาพนะ
แต่สิ่งที่เธอติดใจคือเรื่องเวลาของภาพมากกว่า

เวลาในภาพไอ้รูปภาพไม่ติดใจติดใจเวลาในภาพ
เพราะว่าภาพเนี่ยภาพที่นั่งหัวเรือแล้วก็กอดกันกับคุณกระติกอะ

เนี่ย ภาพที่สองเป็นภาพที่กระติกถ่ายคนเดียวหันหน้าออกเรือสี่ทุ่มหกนาที
ภาพที่สามคือภาพที่คุณกระติกหันไปทางท้ายเรือสี่ทุ่มสิบสามนาที อ่า
คุณฮิปโปบอกว่าเขาถ่ายรูปกันยังไง
ภาพแรกที่ถ่ายกับแตงโมถ่ายหน้าเรือ
แล้วเวลาที่สองภาพท้ายเรือก็แปลว่าขับเลยสะพานมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้ว

แต่ถ้าภาพที่สามเลื่อนมาอีกมันก็ต้องมีการกลับเรือสิ

เพราะว่า background อะมัน background เดิม
จากสามทุ่มห้าสิบหกมาถึงสี่ทุ่มสิบสาม เออ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าก็วนถ่ายรูปอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ก็คือแปลว่าต้องมีการวนอะเพราะว่าหัวเรือก็ background เดิมท้ายเรือก็ background เดิมซึ่งถ้าเอาจริงๆถ้าไม่วนเรือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องวนเรือกลับไปกลับมา

พี่ไม่การันตีพี่ไม่ชี้ชัดชัวร์ว่า
ว่าแบบใช่หรือไม่ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นปลายขาวพี่อาจพี่อาจจะชี้ไปทางว่าไม่ใช่ก่อนเพราะว่าพี่โมไม่ได้ทำปลายขาว อืมเขาปลายดำปลายแบบเป็นสามเหลี่ยม

ขาวลอยขึ้นที่ด้านข้างของรูปภาพรอยแผลที่หน้าผากของคุณตังโมตรงนี้คุณเบียบอกมันมองยากตอบยากว่ารอยแผลหรือเปล่าแล้วภาพเนี่ยความละเอียดมันไม่ชัดอาจจะเป็นเงาบางอย่างมาตกกระทบก็เป็นได้นะฮะจนกระทั่งเห็นเป็นรอยลักษณะเหมือนกับบาดแผลในสภาพของแสงในขณะนั้นที่ถ่ายภาพอ่ะมัน
สมมติสมมติว่ารูปนี้ถูกตัดต่อใช่ไหมฮะสมมตินะ retoucher คนเนี้ยต้องเป็นคนที่เก่งมาก
ต้องแบบต้องเก่งแบบระดับ top top ของประเทศเพราะว่าเพราะว่าคือการที่คุณจะ retouch รูปหนึ่งให้ให้เนียนเหมือนเหมือนถ่ายออกมาจากมือถืออะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นเรื่องที่ยากมาก